หลังจากสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศด้วยการคว้าแชมป์ซุปเปอร์ซีรีส์สามรายการติดกัน
พร้อมกับขึ้นเป็นมือหนึ่งของโลกนะครับนักแบตมินตันหญิง
ในวันนี้น้องเมรัชนกอินทนนท์ก็ได้เดินทางเข้าพบกับพลเอกประยุจันทร์โอชา
นายกรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับ ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าจะดูเรื่องสัญชาติ
ของโค้ชชาวจีนให้ แต่ว่าไฮไลท์ที่สำคัญก็คือ
ลีลาการดวลลูกขนไก่ระหว่างน้องเมย์กับนายกรัฐมนตรีครับ
ไฮไลท์ในวันนี้คือการดวนลูกขนไก่กันระหว่างนักแบตมินตันมือหนึ่งของโลก
กับผู้นำเบอร์หนึ่งของเมืองไทยผลเอกประยุทธ์จันโอชา
ซึ่งระหว่างการโต้กันนั้นก็เต็มไปด้วยความสนุกสนาน
โดยวันนี้ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีน้องเมรัชนกอินทนนท์และคณะ
ประกอบไปด้วยคุณหญิงปัธมาลีสวัสตระกูลนายกสมาคมแบตมินตันแห่งประเทศไทย
แม่ปุกกรรมลาทองกรผู้อำนวยการแบตมินตันบ้านทองหยอด
โค้ชเป้พัทธพลเงินศรีศุกร์และโค้ชเสียจือหัว
หัวหน้าผู้ฝึกสอนแบตมินตันบ้านทองหยอด
ได้เดินทางพบพลเอกประยุทธ์จันโอชาที่ตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาล
โดยนายกรัฐมนตรีได้แสดงความยินดีที่น้องเมย
ประสบความสำเร็จเป็นแชมป์แบตมินตันมือหนึ่งของโลก
ซึ่งทางตัวนายกเองก็ได้ติดตามดูทั้งสามรายการที่น้องเมย์ลงแข่งขัน
โดยเฉพาะรายการสุดท้ายที่ประเทศสิงคโปร์

นอกจากนี้นายกยังได้มอบเสื้อสามารถ
ช่อดอกไม้และถุงโอท็อปให้กับน้องเมย์
เตรียมอะไรอะก็เตรียมแสดงความยินดีไง
ของขวัญก็เดี๋ยวรวบรวมจากสื่อนี่แหละมาเดี๋ยวเอาของมามอบ
ให้กำลังใจเขาก็มีของขวัญนิดหน่อยให้นั่นแหละแค่นั้นเอง
อะไรอีกราคาของขวัญอะไรอยากรู้ทุกเรื่องเลยนะ
โอ้โห เขาก็คงไม่ได้อยากได้ของขวัญจากผมเท่าไหร่หรอก

ขณะเดียวกันนายกรัฐมนตรีก็รับปากกับน้องเมย์ว่า
จะช่วยดำเนินการเรื่องสัญชาติของโค้ชเซียจือหัว
เทรนเนอร์ชาวจีนที่อยู่ในเมืองไทยมานานถึง ยี่สิบสี่ ปี
ค่ะก็ขอเรื่อง เอ่อเรื่องสัญชาติให้กับโค้ชนะคะ
เพราะว่าซึ่งคือโค้ชหนูอยู่ไทยมาตั้งนานแล้ว
แล้วโค้ชหนูเองก็รักประเทศไทยค่ะ
ก็อยากจะให้ทุกฝ่ายช่วยช่วยโค้ชหนูด้วยค่ะ

ก็ต้องขอขอบคุณท่านนายกค่ะที่คอยช่วยเหลือค่ะ
หลังจากนั้นน้องเมย์ได้เดินทางกลับมายังสโมสรบ้านทองหยอด
เพื่ออัดรายการเดินหน้าประเทศไทย

ตั้งแต่หนึ่งทุ่มถึงสามทุ่ม
ส่วนในวันพรุ่งนี้น้องเมย์จะยังคงซ้อมสองเวลาคือเจ็ดโมงเช้าถึงเก้าโมง

ที่เมืองวูฮันประเทศจีน
ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก เมษายนถึง หนึ่ง พฤษภาคม
รายการนี้น้องเมย์ถูกวางเป็นมือสี่